ของเราในวันนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้ากันเลยนะคะ
สำหรับออฟปองศักดิ์ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปด้วยโรคมะเร็งในมดลูกนะคะ
ลุกลามมายังปอดและตับอ่อนค่ะซึ่งคุณอ๊อฟเองนะคะ
ก็ได้โพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเป็นภาพจับมือกับคุณแม่
พร้อมข้อความว่าขอบคุณทุกวันตลอดระยะเวลา สามสิบสี่ ปีที่แม่เฝ้ารักและดูแลธนุถนอม
แม่เหนื่อยมามากแล้วในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แม่ได้ออกเดินทางขึ้นไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วดีใจที่วันนี้ได้ทำหน้าที่เป็นช่างแต่งหน้าให้แม่
แฮชแท็กรักแม่ที่สุดแฮชแท็กแล้วสักวันก็คงต้องเจอกันที่ไหนสักแห่งข้างบนนั้น
โดยก่อนหน้านี้นะคะคุณออฟเพิ่งจะออกแถลงเลื่อนคอนเสิร์ตใหญ่
เนื่องจากว่าต้องดูแลคุณแม่ส่วนรายละเอียดงานชาปนกิจศพออฟและครอบครัวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณอ๊อฟด้วยนะคะ
แต่เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คุณอ๊อฟได้ทำหน้าที่ลูกอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้ว
คุณอ๊อฟได้โพสต์ผ่านโซเชียลมาตลอดระยะ เวลาที่ผ่านมานะคะว่า ค่ะ
เวลาที่ว่างเนี่ยจะเข้าไปดูแลคุณแม่ตลอด
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องอยู่ที่โรงพยาบาลคุณแม่เนี่ยป่วยมาเป็นสิบปีแล้วนะคะคุณผู้ชม

คนบันเทิงก็ให้กำลังใจผ่านโซเชียลกันเยอะเลยนะคะ
รวมถึงเราสองคนผ่านบันเทิงไทยรัฐไปด้วยนะคะพี่ออฟค่ะ